สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงโรคนี้ถึงที่สุดเคยถามคุณหมอไหมครับ ถ้าไม่ไม่รักษาปล่อยไปเรื่อยๆมันจะกินกระดูก ฉายแสง กินกระดูกแล้วก็คือผิวหนังมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกอะถ้าเน่าหรือ เป็นมากๆจะก็ต้องตัดขา ตัดขาเลย ขอบคุณมากที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ตัวเองก็รับได้
กี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันจะต้อง
ร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลง
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศไทยนะครับ
จะมีประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นเวลาของเราสองคนกับเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนะครับ
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูก ทุ่ง สู้ ชีวิต ลูก ทุ่ง สู้ ชีวิต ค่ะ รายการที่รวบรวมความสนุกสนานหัวเราะเศร้าเคล้าน้ำตา สารพัดเรื่องราวดี ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ต่อสู้ชีวิตกันต่อไป
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
เยอะแจกจริงตั้งใจแจก
เพื่อให้คนรากย่าได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
นะคะใครที่มีเรื่องราวน่าสนใจ

สามารถสมัครมาร่วมเล่นเกมในรายการของเราได้นะคะ

เหมือนคุณที่กำลังจะมาดังต่อไปนี้นะคะ

คุณป่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้หนึ่ง
เลือกที่จะไม่สบายไม่ได้

แต่เลือกที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปเลือกได้

หากชีวิตหยุดดิ้นก็สิ้นใจ

ผู้แข่งขันของเราค่ะครั้งที่แล้วบอกได้เลยว่า
ชีวิตของเธอเลือกไม่ได้จริงนะคะ
นอกจากจะเลือกเกิดไม่ได้แล้วยังเลือกความเจ็บป่วยไม่ได้ด้วยค่ะ
ร่างกายของเธอบอบช้ำทุกจุดค่ะ
แค่ขยับร่างกายก็เจ็บแล้ว

ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ

อยู่ตำบลบางแตน อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

เขาจะเจ็บแล้วก็คันมาก
ร่วงและเลือดก็จะออกมากเลยค่ะ
พอเวลาขยับปุ๊บนี่ก็จะปิแตกเป็นแผ่นๆเลยอะค่ะ
แม่เป็นมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะ

หนูก็แบบมีอาการเป็นผื่นคันตัวบวมลอก

ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาให้เรารักษา

ทั้งทาทั้งกินแล้วก็ฉีด

คือให้ผิวเราอะกลับมาเป็นปกติ
และประมาณต้นปีหกหนึ่งเนี่ย
หมอให้เราเนี่ยไปตรวจดูว่าตั้งครรภ์ไหม
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไปตรวจดูว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยประมาณสี่เดือนกว่าแล้ว
พอรู้ว่าตั้งครรภ์เนี่ยก็ดีใจค่ะ
การกินยาแบบสเตียรอยด์ทั้งฉีดทั้งอะไรเงี้ยมันเยอะมากค่ะ

แล้วหมอเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะเอาออกก็เอาออกได้

ทีนี้ก็เลยหยุดหยุดยาทุกอย่างเลย

ถึงหนูจะเป็นแบบอะไรยังไงก็ขอให้เอาลูกไว้ก่อน
ก็เริ่มเจ็บท้องคือคลอดก่อนกำหนด
พอน้องออกมาหมอเขาก็บอกว่าลูกเราอะ อาจจะอยู่ไม่ถึงเจ็ดวัน
เพราะว่าหัวใจน้องพิการแต่กำเนิด
ค่ะนี่คือลูกชายของหนูค่ะ อายุ หก เดือน ชื่อน้อง Google ค่ะ
เขาป่วยเป็นหัวใจพิการแต่กำเนิดค่ะ
คนปกติทั่วไปเนี่ยจะมีหัวใจสี่ห้องค่ะ แต่น้องมีแค่สองห้อง
ก็ส่งผลก็คือให้น้องเหนื่อย และหัวใจปอดข้างขวาเขาเนี่ยคือจะไม่เท่ากัน
กินนมเองไม่ได้ ต้องกินทางสายยางค่ะ
พัฒนาการเขาจะช้ากว่าเด็กปกติ
เวลาร้อนมากมากตัวก็เขียว หายใจไม่ออกต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
วิธีการรักษาเพื่อให้น้องดีขึ้นต้องรักษาน้องยังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดผ่าหัวใจเพื่อที่จะให้น้องแบบมีแบบเส้นเลือด
ขยายปอดอะไรแบบไปเลี้ยงเส้นเลือดไปเลี้ยงปอดอย่างนี้ค่ะ
ที่จะผ่าที่ว่าเนี่ยผ่าเมื่อไหร่

เพื่อแบบอันไหนที่มันตีบจะได้ขยายก่อนเพื่อให้เลือดเดินได้คล่องขึ้น
จะได้ใช้หัวใจสองห้องตรงนั้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
ถ้าคุณดาวปล่อยไว้อย่างนี้นานโดยที่ไม่รักษาเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณดาวบ้าง
ก็หนักถึงขั้นที่กินกระดูก
ต้องมีเงินเท่าไหร่คุณดาวถึงจะอยากรักษาตัวเองอะ
รักษาลูกจบเงินเหลือเงินอะไรก็แล้วแต่ก็อยากรักษาตัวเอง
ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่
กี่แสน น่าจะแสนกว่า
กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คืนฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม คุณดาว ร้องได้ครับ ก็มาพบกับเธอเลยนะครับนักสู้ชีวิต

ผู้ยอมแลกทุกอย่างเพื่อหัวใจลูกครับ เชิญครับ สวัสดีครับคุณดาว สวัสดีค่ะ ก็ตรงที่เดิมเลยนะครับก็ขอต้อนรับคุณดาวนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกัน
จะเป็นครั้งที่ที่สามแล้วล่ะ เพราะว่าร้องไปสี่เพลงแล้ว อ๋อนี่ครั้งที่สามแล้ว ค่ะปกติคุณดาวจะมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วย
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่มามาสามีกับลูก
ต้อนรับคุณกิตแล้วก็น้องนาเดียนะคะสวัสดีนะคะ

ตอนนี้เท่ากับหายไปสามเลย น้อง Google
แม่นั่งรถไม่ไหว ใช่ คนปกตินั่งรถไกลๆก็เมื่อยตัว ไกลเนอะ ไปมามาหลายรอบ

ถ้าสังเกตกล้องสูงเข้ามาใกล้นะฮะ
จะเห็นว่าที่รองเท้าเห็นเป็นสะเก็ดใช่ไหมครับอันนี้คือที่ล่วง ที่ ใช่ค่ะ
กางเกงด้วยเป็นสีดำจะเห็นชัดหน่อยนี่คือขณะมาออก
รายการค่ะก็ล่วงไปเรื่อยค่ะขาล่ะคะเป็นไงมั่ง
ขายังเหมือนเดิม ยัง ขาก็ยังเยอะแล้วก็บวมเหมือนเดิมตัวแดง บวม
อันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือตัวคุณดาวนะคะถ้ามองด้วยตาเปล่านะตอนนี้เลย
คือตัวจะแดงมากเหมือนเหมือนโดนน้ำร้อนอะเหมือนโดนน้ำร้อน
ลวกค่ะนะฮะ ในตัวอะไรตรงนี้ก็คือเป็นทั้งตัวเป็นทั้งหมด เป็นหมด
ยกเว้นที่หน้าที่หน้าที่หน้าอย่างเดียวที่ไม่ได้เป็น
วันนี้แอบเห็นด้วยมีหูก็เป็นนะตอนนี้ ใช่ นิดหน่อยนิดหน่อย
ถามสามีดีกว่าคุณกิตครับเวลาเขาเจ็บปวดทรมานเนี่ยคุณกิตรับรู้ได้ไหมครับ
รับรู้ได้ครับ คือเขาเดินไม่ได้เลยบางครั้งอะบวมจนเดินไม่ได้ ลุกจากที่นอนไม่ได้ก็มีครับ
บางครั้งใส่เสื้อผ้ามันก็เจ็บอย่างเงี้ย คือสะเก็ดไปติดกับ ใยผ้า ใช่ครับ
อะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ มันฉีกเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ บางครั้งก็ต้องคือให้เขานอนเฉยๆผมก็ต้องทำอะไรเองทั้งหมด
แล้วก็ทายาทาอะไรเขาเนี่ยเพราะเขาเป็นแบบทั้งตัวไม่มีที่ว่างเลยครับ เวลา เวลาทายาก็ต้องปิดห้องแล้วก็ทาทั้งตัวครับ หรือว่าตอนที่เขาเป็นหนักๆมากๆคือบางครั้งเขาขยับตัวเงี้ยมันก็แตก แตกเลือดก็ออกมาครับ ใช่ครับ ใช่เป็นทั้งตัวไม่มีที่ว่างเลย ทา ทั้งตัว ค่ะ แค่ขยับตัวผิวก็ ฉีกแล้ว ตอนมันบวมมากๆครับ คือโรคแต่ละอย่างมันจะมี step ของมันมีระยะ เนี่ยถึงที่สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงโรคนี้ถึงที่สุดเคยถามคุณหมอไหมครับ ค่ะ ใช่
ถ้าไม่รักษาปล่อยไปเรื่อยมันจะกินกระดูก
กินกระดูกแล้วก็คือผิวหนังมันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก

ถ้าสะเก็ดเงินกินกระดูกจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเน่าหรือเป็นมากๆจะก็ต้องตัดขา ตัดขาเลย
คุณดาวให้กำลังใจตัวเองยังไงเวลา เวลามันท้ออะ
ก็จะนึกถึงคนรอบข้างอย่างแฟนเนี่ย
อย่างน้อยเวลาที่เราแบบเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลเขาก็แบบดูแลเราเต็มที่
เขาจะปลอบใจเราว่าไม่เป็นไรนะ มันเป็นมันก็ต้องมีวันหาย

ขนาดเขาเหนื่อยกว่าเรา เขาสู้เพื่อเราเขายังอดทนใช่ไหมคะ
นับได้เลยว่าคุณดาวเนี่ยมีสามีที่น่ารัก
คุณกิจนี่ถือว่า โอ้โห เป็นซุปเปอร์สามีก็ว่าได้นะคะดีมาก
ก็ต้องถามคุณกิตนะครับ คุณกิตนี่อยู่กับคุณดาวมากี่ปีแล้วครับ

เข้าปีที่เจ็ดตอนที่เริ่มรู้จักกันเนี่ยเขายังไม่เป็นโรคนี้

แล้วเห็นอะไรในตัวคุณดาวครับถึงได้ตัดสินใจเลือกมาเป็นภรรยา
เขามีแบบความดีครับเขาไม่เคยทอดทิ้งเราในยามที่แบบวันที่เราไม่มีกินยังไม่มีเงินเลยครับ
บางครั้งไม่มีเงินเลยเขาก็ไม่เคยทอดทิ้งไปไหน
อย่างวันที่มาวันนี้ ผมพูดตรงผมก็มีเงินมาแค่ยี่สิบบาท
เรามีตังค์แค่นี้แล้วจะมาไหม ก็บอกว่ายังไงก็มา
แล้วก็เวลาที่ลำบาก แบบมีตังค์ยี่สิบบาทเงี้ยถามว่าซื้อไข่กินกันเขาก็ยังอยู่กับเราได้ครับ
แล้วครอบครัวปกติมีเงินยี่สิบบาทบ่อยไหม
บ่อยครับ บ่อยมาก ต้องเก็บเงินทั้งหมดเอาไว้รักษาลูกกับแฟนครับ
ตอนช่วงที่ยังไม่มีลูกก็ไม่เจอปัญหาตรงนี้พอมีลูกมาปุ๊บเนี่ย
ปัญหานี้ก็เจอบ่อยขึ้นครับเพราะว่าต้องนำเงินไปซื้อนม
แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ซื้อยาเอาไว้เขาทาตัวบ้าง

ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่หันมามองลูกกับภรรยาแล้วก็หายเหนื่อยครับ

อยากจะบอกว่ารักเขามากครับแล้วก็รักลูกมากด้วย อยากให้สู้ไปด้วยกันครับ
ก็บอกเขาตลอดว่า วันหนึ่งมันก็ต้องหายนะ

เพราะผมก็เชื่ออย่างนั้นนะวันหนึ่งเขาต้องหาย
ณตอนนี้คุณดาวน่าจะเดินไม่ค่อยสะดวกคุณกิจเดินมากอดคุณดาวสักทีได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่การแข่งขันกัน

เขาไม่คิดว่าตัวเองเป็นภาระเขานะเขารักตัวเองตล
ก็จะดูแลตลอดไปอย่างนี้แหละ
ขอบคุณมากที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ตัวเองก็รับได้

ขอบคุณคุณกิจด้วยค่ะเดี๋ยว เชิญนะคะ ขอบคุณมากครับ
วันนี้คุณดาวได้รับกำลังใจแล้ว

พร้อมนะครับความรักในครอบครัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานของสังคม

เป็นเงินที่คุณดาวได้ไปแล้ว

วันนี้คุณดาวจะมาเริ่มต้นเพลงที่๕

เพลงนี้แหละจะเป็นค่าหมอแล้วนะคุณดาวนะ
ของคุณดาวเองนะคะ

เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มการแข่งขันนะครับ

ไปแล้วค่ะคุณดาวเป็นไงบ้างคะ

แบบว่าไม่ได้ แบบว่าถนัด

แต่ว่าไม่ถนัด ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคทีเดียว

ถ้าอยากจะหยุดก็สามารถหยุดได้
เพราะมีเงินสะสมอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าอยากจะไปต่อนะครับ
ก็ มีตัวช่วยอีกสองตัวให้เลือกใช้ได้นะครับ
ตัวช่วยของคุณดาวเนี่ยใช้ไปแล้วคือเปลี่ยนเพลง
ตัวช่วยที่ดีที่สุดยังอยู่นะครับ

ลองลงมาก็เป็นร้องเพลงเก่งของตัวเองก็ยังอยู่นะครับ
แต่ถ้าเลือกสู้แล้วเกิดร้องผิดขึ้นมา
หกหมื่นที่มีอยู่ก็จะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง
เหลือสามหมื่นแล้วก็จบการแข่งขันนะครับ
ตอนนี้ก็คงต้องตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ

คุณดาวจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หก

สี่ครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สี่ที่คุณดาวเลือกก็คือ

ไหวไหมคะกับตัวช่วยนี้คุณดาวค่ะ
ให้เบอร์ใครไว้กับทางรายการ

คุณดาวจะหวังพึ่งพิงเขาไหมคะอยากโทรไหม
หรือจะเปิดอีกแผ่นหนึ่งก่อน

ใช้ตัวไม่หวังพึ่งพิงเลยนะฮะ
ตอนนี้คือเลือกไปแล้วแผ่นที่สามเป็น เปลี่ยนเพลง

เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออีกสี่แผ่น
คือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่ห้าแผ่นที่หก
ในสองแผ่นนั้น ช่วยคุณดาวได้ค่อนข้างจะแน่
คือข้ามเพลงนี้ไปเลยและร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ตัดสินใจใช้อีกหนึ่งแผ่นแล้วนะครับตัวช่วยที่เหลือนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณดาวครับแผ่นไหนดีครับ

ตัวช่วยที่ดีที่สุดเนี่ยข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่แผ่นที่หก
แต่แผ่นที่หนึ่งเนี่ย ก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเพลงเก่งของคุณครับ ค่ะ ดีดีค่ะ

รอเพราะรักจะใช้สิทธิ์โทรหาน้องเขาหน่อยนิดนึงไหม

เดี๋ยวเขาดูอยู่เขาโอ้โหไม่โทรหาฉันเลยเสียใจแย่เลย
อย่างน้อยเสียงน้องสะพ้ายน้องสะพ้ายไหมฮะเสียงน้องสะพ้ายจะได้ออกทีวีด้วย

ไม่เอาเลย นะฮะ มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาท โอเค
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
สู้ค่ะ

ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
ดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมาย
จะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปลแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปรียมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลียว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว รักคนเดียว
น้องจึงต้องรอ เรากินอะไรได้ก็กินกัน

จริงเนี้ยคือยี่สิบบาทก็ได้แค่ไข่ ห้าใบ อะไข่กี่ใบ ห้าใบแล้วไข่อะไรที่ที่มันจะอิ่ม
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณดาวร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต